เดี๋ยวผมพาไปดูคุณยายวัยเจ็ดสิบสอง
อันนี้ที่สงขลานะครับบริเวณสี่แยกไฟแดงควรมีด
คุณยายวัยเจ็ดสิบสองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
ฝั่งของคุณยายเนี่ยมีไฟแดงไฟแดงต้องหยุดคุณเขียนมาสอน
แต่คุณยายเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นไฟเขียวแต่ว่าถนนโล่ง

ไปดูภาพกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกนี้นะครับ

คุณยายออกไปแล้ว โอ้โห

โอ้โหตัวนี้ลอยกระเด็นเลยนะ
ใช่แล้วไปตกที่เกาะกลางถนนนะครับ
ดูจากภาพก็ต้องสงสัยเลยว่าคุณยายรอดไหมเนี่ย

คุณยายรอดครับได้รับบาดเจ็บไม่เสียชีวิตนะครับ

ไปตกลงเกาะกลางมีย่ามีอะไรแบบนี้หรือเปล่า

รถก็ชนเข้าอย่างจังนะไม่ใช่ธรรมดานะ

กันชนของรถเก่งที่ชนเนี่ยหลุดออกไปทั้งแถบเลย
แล้วไปชนกับหลักกิโลเมตรข้างถนนด้วยนะครับ

เห็นแล้วแบบมันหวาดเสียวแทนนะครับ
สี่แยกไฟแดงควรมีดถนนสายเอเชีย
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลจโหนงอำเภอนะจะอา
ที่ อำเภอนะจะนะฮะจังหวัดสงขลานะครับ
สพควรมีดก็มาดูที่เกิดเหตุมากับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยก็พบว่าคุณยายที่บาดเจ็บ
ชื่อว่าคุณยายเจิมสุขเพ็งอายุเจ็ดสิบสองนะครับ
บาดเจ็บที่ขาท่อนล่างขวากับหลังเท้าขวาแล้วก็มีแผลที่ปากนะครับ
มีแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วอาการปลอดภัย
ก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคุณยายขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย

เพราะเห็นว่าอีกฝั่งไฟเขียวถนนโล่ง
ตอนที่คุณยายจะออกรถคุณเข็มมาสอน ค่ะ อ่านะฮะคุณอำเภอจนะนะฮะ
คุณยายเนี่ยตอนที่กำลังจะออกรถจักรยานยนต์เนี่ยรถที่จอดรออยู่ด้วยกันเนี่ย
เขายังตะโกนบอกนะบอกว่าอย่าออกไปอย่าออกไป
ฝั่งเรายังไฟแดงอยู่แต่คุณยายไม่เชื่อ
เห็นว่าถนนโล่งโอ้ย
ยังเคราะห์ดีนะคะ ตกลงไปตรงหญ้าพอดี ค่ะ อ่า ใช่